เอาคุณผู้ชมค่ะปีสองพันห้าร้อยหกสิบนะคะ
เมื่อประมาณสี่ปีที่แล้วมีคดีดังเกิดขึ้น
ก็คือคดีลุงวิศวะที่อยู่บนรถตู้กับรถที่ยิงกันใช่ไหม
ใช่ค่ะอยู่แถวอ่างศิลานะคะเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องที่จอดรถตลาดอ่างศิลาค่ะ
แล้วลุงวิศวะก็ไปยิงหนุ่มอายุสิบเจ็ดปีซึ่งเป็นนักศึกษาเนี่ยเสียชีวิตนะคะ
นับมาจนถึงวันนี้นะคะศาลจังหวัดชลบุรีนัดอ่านคำพิพากษาของศาลฎีกาคือเป็นศาลสุดท้ายแล้วอะค่ะ
แต่ลุงวิศวะไม่มารับฟังคำตัดสินด้วยนะคะตอนนี้ตำรวจออกหมายจับเลยค่ะ
ลุงวิศวะชื่อวนายสุเทพโภชนะสมบูรณ์อายุห้าสิบหกปี
เป็นวิศวกรและเป็นจำเลยในความผิด
พกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
และมีความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดจากคดีที่ไปก่อเหตุยิงนายนวพลผึ่งผาย

จากเหตุวิวาสเรื่องที่จอดรถเมื่อวันที่สี่กุมภาพันธ์ปีสองพันห้าร้อยหกสิบค่ะ
นับจากครั้งนั้นนะคะสารชั้นต้นพิพากษาว่านายสุเทพลุงวิศวะ
มีความผิดจำคุก สิบห้า ปี แต่ลดโทษเหลือ หนึ่ง ใน สาม ก็คือจำคุก สิบ ปี
พิเคราะห์แล้วเห็นว่าเมื่อพวกของผู้ตาย
ขับรถตู้มาจอดที่หน้าร้านของฝาก
กีดขวางทางออกของลุงวิศวะจำเลย

ยังไม่ปรากฏว่ามีถ้อยคำที่ไม่สุภาพจากฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด
แต่หลังจากที่ลุงวิศวะกระพริบไฟใส่รถตู้
และเกิดการบีบแตร่หลายครั้ง
วิศวะเริ่มใช้คำพูดไม่สุภาพในลักษณะยั่วโทษะของผู้ตายค่ะ
ขณะนั้นลุงวิศวะมีอาวุธปืนอยู่ใกล้ตัว
แสดงว่ามีโทษะและพร้อมที่จะมีเหตุวิวาสกับพวกของผู้ตาย
ส่วนที่ลุงวิศวะดีกาโดยอ้างว่าเหตุการณ์ในขณะนั้น
มีปากเสียงกันก่อนเล็กน้อยแล้วจึงจบลงด้วยการยิงกันนั้น
สารบอกว่าฟังไม่ขึ้นนะคะ
จากนั้นเองพวกของผู้ตายขับรถตู้และรถเก๋งออกไปแล้ว
แต่ลุงวิศวะขับรถตามไปทันทีขับแซงรถตู้ไปแล้วบีบแตรยาวใส่
แสดงให้เห็นว่าจงใจเจตนายั่วโทษะของผู้ตาย
ไม่ใช่แค่การบีบแตรเพื่อเป็นการเตือน
เหตุที่ลุงวิศวะมีพฤติกรรมเช่นนี้เนื่องจากมีอาวุธปืนติดตัวไปด้วย
แสดงให้เห็นถึงนิสัยและพฤติกรรมว่าพร้อมที่จะสมัครใจวิวาส
ส่วนที่นายสุเทพหรือลุงวิศวะอ้างว่าผู้ตายเนี่ยลักษณะเข้ามาหาก่อน
ลักษณะเหมือนจะมามีเรื่องก่อนก็เลยชักปืนออกมายิง
เป็นการป้องกันตัวเองและครอบครัวที่นั่งอยู่ในรถ
อุทธรณ์ฟังไม่ขึ้นนะคะ พิพากษายืนตามศาลชั้นต้นจำคุกสิบปี
ปรับ สองพัน บาทและให้จำเลยชดใช้ค่าสินไหม
สามแสนสี่หมื่นบาทพร้อมดอกเบี้ย ส่วนวันนี้เองนะคะ
มาถึงขั้นตอนของสารดีการนะคะทนายฝ่ายผู้เสียชีวิตเดินทางมารับฟัง
คำพิพากษาของสารดีกาแต่ ปรากฏว่าผู้พิพากษารอลุงวิศวะในสุเทพเนี่ย
จำเลยและทนายจนเวลาล่วงเลยไปจนถึงสิบนาฬิกาสามสิบนาที
ก็ไม่มีวี่แววจะเดินทางมาตามนัดและแถมไม่ติดต่อกลับมา
ผู้พิพากษาจึงทำตามกระบวนการกฎหมายสั่งริบเงินประกัน แปดแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทและออกหมายจับนะคะ
ภายในหนึ่งเดือนหากจับกลุ่มตัวได้จะคุมตัวมาฟังคำพิพากษา
แต่ถ้าจับกลุ่มตัวไม่ได้จะอ่านคำพิพากษาลับหลังวันที่สิบเจ็ดมิถุนายนในเวลาเก้านาฬิกาค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องดูนะคะว่าภายในหนึ่งเดือนนี้จะเข้ามามอบตัวหรือเปล่าหรือตำรวจจะไปควบคุมตัวได้ที่ไหนนะคะ